ท่านผู้ชมครับวันนี้ครบเจ็ดวันนะครับ
ที่คุณแตงโมนิดาไปกับเพื่อนรวมหกคน
แล้วก็ตกลงไปสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
คำถามก็คือว่าโอ้โหทำไมดูแล้วเรื่องราวต่าง
มันแบบชุลมุนวุ่นวายดูเหมือนกับสืบสวนสอบสวน

ถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริงเนี่ย
แล้วทำไมการให้ข้อมูลให้ปากคำของทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ
มันทำให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยเพิ่มเติมไปอีก

รูปทงรูปถ่ายบันทึกเวลาอะไรก็ว่ากันไป

นำเรือลำที่นั่งไปกันจริงเนี่ย
ไปที่ท่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแถวจุดเกิดเหตุนะครับ

โค้งแบบไหนไปแบบไหนเร็วช้าอะไรยังไงช่วงจุดเกิดเหตุ

ต่อใบพัดต่อผิดต่อถูกพอต่อได้
เอาลงน้ำเท่านั้นแหละคุณเข็มมาสอน

เพราะว่าใบพัดมันเป็นหลักฐานสำคัญมากทางคดีนะ
สองคือเอ๊ะคุณแตงโมจะสื่ออะไรหรือเปล่า
สองอย่างค่ะที่คนตั้งข้อสังเกตเอาไว้
เพราะตอนที่เจอร่างคุณแตงโมเนี่ย
สภาพศพคือมีร่องรอยการถูกบาดที่ต้นขาด้านขวา

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถอดไปตรวจสอบแล้วนั่นแหละ

แต่อยู่ดีถ้าของกลางสำคัญในคดีมันล่วงหายไปในแม่น้ำนี่จะทำยังไง
นี่ฮะเมื่อวานนี้ถึงขั้นต้องหาใบพัดสำรองเอามาติดใหม่นะฮะ

คุ้งน้ำต่างประกอบกับคำให้การ

สุดท้ายเมื่อวานนี้ถึงขั้นต้องจุดทูบนะครับ

ต้องไปเอาทูบเก้าดอกเอาพวงมาลัยมาไหว้แม่ย่านางของเรือ
แล้วก็บอกกล่าวไปยังคุณแตงโมนิดา
เมื่อคืนนี้เรือถึงออกไปจำลองเหตุการณ์

เช้าวันนี้ชุดประดาน้ำของทางร่วมกระตันยู

ใช้เวลาอยู่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ

ช่วงที่ดำลงไปในน้ำ
เพื่อจะไปเอาใบพัดขึ้นมาให้ได้
เพราะนี่คือของจริงหลักฐานสำคัญในคดี
ใช้เวลาอยู่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็เจอนะฮะ

ชุดประดาน้ำของร่วมกระตันยูบอกว่า
ใบพัดอยู่ห่างจากฝั่งแปดถึงสิบเมตร

ใช่ค่ะอันเดียวกันนะคะพี่อุ๋ยค่ะ

ก็เลยเป็นตัวแทนสะท้อนคำถาม

ค่ะ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเอาอันอื่นใช่ไหม

ค่ะลึกลงไปสิบแปดเมตรนะครับ
แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเขาเอาไปตรวจมาก่อนแล้ว

ถอดไปตรวจมาก่อนแล้วไปตรวจเก็บหลักฐานต่าง

บังเอิญมีต่อผิดต่อถูกสลับข้าง
อะไรก็ว่ากันไปพอเอามาจริงแล้วก็

ตอนใส่บูธรองที่เป็นกระบอกสีดำใบพัดเรือเนี่ยมันกลับด้าน ทำให้ใบพัดเนี่ยมันหลุดออกจากคันเกียร์ไปทั้งดุ้น
บูธกับแกนยังอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์นะซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ยอมรับว่า
กพร่องที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนก่อนจะเอาเรือลงสู่แม่น้ำ
ตรงบูธนี้มันหลุดคือใส่กลับได้มันเลยไม่ล็อก
ยอมรับเลยว่าทีมงานผิดพลาดด้วย ข่าวที่ออกว่าจะทำลายหลักฐาน ใบเนี่ยเต็มทั้งหมดเนี่ยทั้งเรือทั้งอู่เนี่ย ถ้าจะ
ทำลายจริงๆเนี่ยเอาใบไหนใส่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปหลุดโชว์กลางน้ำหรอก อืมเพราะมันรีบ และเหตุที่ที่หลุดเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เป็นประจำ

ถ้ามีคนถอดแล้ววางไว้ถ้ามีใครไปทำอะไร

คืออันนี้ใบจักรวางไว้เอาใส่ก็จะยัดลงไปเลย
ก็ก็จะแปลได้ว่าก็คือมีโอกาสแหละที่ว่าหลุดได้
ก็ไม่ได้ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่อะไรเลยนะคะ
เพียงแต่ว่าทุกอย่างในคดีนี้ค่ะ
ทุกรายละเอียดมันกลายเป็นประเด็นข่าวทั้งนั้นเลย

เลยต้องมีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็เกิดคำถามขึ้นจริง